คุณผู้ชมครับการพบกันระหว่างผู้นำของชาติ
มหาอำนาจสองชาติก็คือสหรัฐแล้วก็รัสเซียยังมีควันหลงอยู่นะครับ
ล่าสุดวันนี้มีเสียงฮือฮาจากภาพหน้าปกของนิตยสารไทม์
ที่นำหน้าของนายโดนัลดทรัมป์ผู้นำสหรัฐ
แล้วก็วาลาดิเมียปูตินผู้นำรัสเซีย
เอามาผสมกันนะครับแล้วก็ทำเป็นภาพขึ้นหน้าปก
ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าสะท้อนให้เห็นถึงภาพระหว่างสหรัฐ
รัสเซียในตอนนี้ได้เป็นอย่างดี

นี่เป็นอีกครั้งที่หน้าปกนิตยสารไทม์
ได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลก
ส่วนผสมบนใบหน้าระหว่างนายโดนัลด์ทรัมป์

กับนายวาลาดิเมียปูตินประธานาธิบดีรัสเซีย

การผสมเค้าโครงหน้าของผู้นำทั้งสองเข้าด้วยกัน
อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศได้เป็นอย่างดี

เพราะในขณะที่ผู้นำทั้งสองพบกัน
ทางการสาวรัฐก็กล่าวหาเจ้าหน้าที่รัสเซีย สิบสอง คน
ว่าอยู่เบื้องหลังการแฮ็กข้อมูลในการเลือกตั้งสาวรัฐ

ซึ่งในครั้งนั้นนายโดนัลด์ทรัมป์
ชนะเป็นประธานาธิบดี
ในขณะที่ประธานาธิบดีปูตินบอกว่า
การเจรจาระหว่างเขากับประธานาธิบดีทรัมป์

และน่าจะมีหลายประเด็นที่คืบหน้าจากการพูดคุยในครั้งนี้
แต่ประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่า
เขาคือประธานาธิบดีสาวรัฐ
ที่มีความแข็งกล้าวต่อรัสเซีย
เหนือกว่าประธานาธิบดีคนใดในรอบหลายปี
แม้ว่ารัสเซียจะปฏิเสธความเกี่ยวข้อง
ต่อข้อกล่าวหาแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐครั้งล่าสุด
แต่ในการเจรจาทรัมป์ปูตินครั้งนี้

ที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลผู้ต้องสงสัยชาวรัสเซียทั้ง สิบสอง คน
สาวรัฐเชื่อว่าอยู่เบื้องหลัง
พลเมืองอเมริกัน สิบสอง คนที่รัสเซียกำลังสอบสวน
ในตอนแรกประธานาธิบดีทรัมป์ดูเหมือนจะเห็นด้วยกับข้อตกลงนี้

ทำให้นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เขากลับคำ
หลังไปคุยกับประธานาธิบดีปูติน
กระแสวิจารณ์รัฐบาลประธานาธิบดีทรัมป์เกี่ยวกับรัสเซียที่ถาโถมหนักขึ้นเรื่อยๆ
ทำให้ไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
ต้องออกมาตอบโต้กลับว่า
ข้อกล่าวหาทั้งหมดเป็นเรื่องไร้สาระ I think those allegations are absurd. Uh, this administration has been relentless in its efforts to deter Russia from its bad behavior. We inherited a situation where Russia was running all over the United States. Uh, these last few days have been, frankly,
ความเคลื่อนไหวล่าสุดมีการเปิดเผยจากโฆษกธรรมเนียบขาว
ว่าประธานาธิบดีทรัมป์ได้เชิญประธานาธิบดีปูตินเยือนสหรัฐ
แต่เรื่องนี้กลับทำให้ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติถึงกับงง
เพราะเขาไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อน
ทั้งๆที่มีเพียงล่ามจากหน่วยงานของเขา
ร่วมวงคุยระหว่างสองผู้นำเท่านั้น
และทำให้สมาชิกพักเดโมแคลตฝ่ายค้านจุดประเด็นขึ้นมาว่า
เหมาะสมหรือไม่ที่ผู้นำสาวรัฐ
จะพูดคุยกับประธานาธิบดีรัสเซียแบบตัวต่อตัว
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน